หลังของเรารวบสี่โจอุ้มหนุ่มสิบหกปี

แล้วจำได้ไหมที่มาเอาตัวน้องฟุ๊กจากร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แถวนนทบุรี
ไปซ้อมน่วมไปโยนริมทางแถวโน้นมอเตอร์เวย์
สภาพน้องคือน้ำลายฟูมปากเลยนะคะ

ที่พันท้ายนรสิงห์สมุทรสาครแล้วตำรวจนะนะไปค้นที่บ้านน้องสาว
เฟรมซ้ายมือเนี่ยค่ะคือบังบัวน้อยหรือว่านายกิติพร
ตอนที่ไปค้นที่บ้านน้องสาวไม่เจอนายกิติพรนะ
น้องบอกแบบนี้พี่หนูโทรมาบอกให้หนูมาเอารถจอดทิ้งไว้
แถวพัฒนาการหนูก็ไปขับรถมามาจอดไว้ที่บ้านที่สมุทรสาคร
หนูไม่รู้หรอกว่าตอนนี้พี่หนูไปอยู่ที่ไหนเนี่ยค่ะเป็นความคืบหน้า
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้ตำรวจอะ
มีการออกหมายจับนายกิติพรไปแล้วคนแรกเลยนะเออ
แล้วเมื่อวานนี้ออกหมายจับเพิ่มอีกหกคน
รวมเป็นหมายจับตอนนี้นี่เจ็ดแล้วนะคะ ทีนี้ หนึ่งในนั้นเนี่ย
หนึ่งในหกคนที่มีการออกหมายจับเพิ่มเนี่ยก็คือนายสุรชัยภัยทยทัศน์
เป็นเพื่อนร่วมแก๊งที่ใส่เสื้อยืดฟ้าเนี่ยก็โดนออกหมายจับด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ไปตามจับกลุ่มตัวมาได้แล้วสี่คน
จับได้ที่ลานจอดรถใต้คอนโดในซอยเจริญกรุง เก้าสิบสาม นะคะ
ครับนี่ขึ้นอยู่หน้าจอเห็นไหมตอนนี้หมายจับอะ
ทั้งหมดเนี่ยนะคะเจ็ดหมายเจ็ดคน อืม
แล้วรวบตัวมาได้แล้วเนี่ยคือเอ่อสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วเนี่ยนะคะ
รวมตอนนี้เนี่ยทั้งหมดอะนะห้าคน เออ ห้าคนนะ
ซึ่งเหลืออีกสองคนนะคะที่ยังไม่สามารถรวบตัวได้
ก็นำตัวไปสอบปากคำที่สภ.ปากเกร็ดทั้งหมดเนี่ยปฏิเสธนะ
บอกว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงแต่ผมไม่รู้อะ
ผมไม่รู้ว่าเขาจะมาทวงหนี้ที่มาเนี่ยก็เหมือนกับโดนชวนมา
ไปด้วยกันเป็นเพื่อนหน่อยก็เลยมาด้วย
ทีนี้เราไปคุยกับนางสาวหน่อยนางสาวหน่อยเนี่ยเขามีน้องสองคน
ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยแหละค่ะซึ่งเธอก็บอกว่าอยากได้ความเป็นธรรม
เพราะว่าน้องของเธอไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการไปอุ้มน้องฟุ๊กเลย
วันที่เกิดเหตุนะน้องก็นั่งเล่นอยู่แถวบ้าน
แล้วก็มีคนมาจ้างให้ตังค์ห้าร้อยบาทบอกว่าให้ไปขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาให้หน่อย
น้องก็เลยไปด้วยก็แค่นั้นเองแล้วหลังจากก่อเหตุเนี่ยนะ
น้องทั้งสองคนก็โดนแก๊งผู้ก่อเหตุทิ้งให้ลงจากรถแถวพัฒนาการ
เหมือนกับว่าพอเสร็จงานแล้วก็ไล่ลงจากรถแล้วก็ให้นั่งแท็กซี่กลับเองนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวลองฟังหน่อยค่ะเพราะว่าทางพี่สาวบอกว่าน้องอะนะ
ไม่ใช่ผู้ก่อเหตุแต่เป็นผู้ร่วมซวยค่ะ
แต่กับคนชื่อฟลุ๊กยืนยันน้องเราไม่ได้รู้จักไอ้คนที่โดนอุ้ม
ไม่รู้จักเขาบอกเขาไม่รู้จักเขาไม่รู้จัก
รู้จักกันเป็นทอดๆพี่มันเป็นทอดๆ
ไม่รู้เรื่องขบวนการที่เปิดบัญชีม้า หรืออะไร ไม่รู้
เขาไม่รู้เขาบอกแค่ว่าไปซื้อรถแค่นั้นเอง
ใช่เขาก็ให้ตำรวจอันนี้ตำรวจก็ให้พูดมากไม่ได้
แต่ก็คือประมาณนี้แหละ คือน้องหนูอยู่ห่างห่างอะพี่
เหมือนตำรวจวาดผังเราอยู่ห่างเลยก็คือเหมือนผู้ร่วมซวยอะ
ในทางกฎหมายมีคำว่าผู้ร่วมซวยด้วยนะ

ส่วนฟลุ๊กอาการเป็นยังไงบ้างตอนนี้พูดคุยได้แล้วนะคุณผู้ชมฮะ
ฟลุ๊กก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเขาเนี่ยถูกอุ้มไปที่ตลาดไทย
แล้วโดนเอาปืนทุบที่ไทยทอย
จากนั้นโดนบังคับให้กินเหล้าผสมยานอนหลับด้วยนะ
แถมโดนขู่ว่าจะไปส่งที่กัมพูชาไปชำแหละอวัยวะขาย
หลังจากนั้นเขาก็สลบไปเลยฟลุ๊กไม่รู้สึกตัวเลย
มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วครับ
ส่วนปมปัญหาเนี่ยฟลุ๊กยอมรับว่าเกิดจากเรื่องเปิดบัญชีม้านี่แหละ ค่ะค่ะ
เขาเนี่ยได้ค่าจ้างเดือนละห้าร้อยบาทโดยมีเจ๊กล่องหรือว่านางสาวอนุสร
ซึ่งเป็นหนึ่งในหกคนที่โดนออกหมายจับไป
เป็นคนมาชักชวนเขาหาคนร่วมเปิดบัญชีม้า
แต่ตอนหลังคนจ้างเปิดบัญชีไม่จ่ายค่าจ้างให้
ฟลุ๊กเลยกะจะดัดหลังครับไปถอนเงินในบัญชีออกมาหมดเลยสามแสนกว่านั่นน่ะ
เอาไปซื้อรถซื้อทองแล้วก็เอาไปใช้หนี้
เนี่ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกือบถูกจับเกือบทั้งหมดนะโดนจับแล้ว
ซึ่งแต่ละคนก็จะพูดเหมือนกันไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้เลยว่ากิติพรหรือว่าบังเนี่ยนะ
จะให้ไปอุ้มน้องฟุ๊กทุกคนก็เลยบอกว่าเป็นผู้ร่วมซวยกันหมดเลย
แต่ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านตำรวจบอกว่าเรื่องบัญชีม้า
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็มีการออกนโยบาย
จะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของพนันออนไลน์คุณผู้ชม
ยืนยันว่าตำรวจมีแนวทางที่จะดำเนินการอยู่แล้ว
อย่างล่าสุดเจอบัญชีม้าที่เงินเข้ามาในบัญชี

ซึ่งคนที่สงสัยหรือว่าผู้เสียหาย
จริงตรงนี้ตำรวจบอกว่าสามารถแจ้งความได้นะ

ซึ่งเรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวตำรวจบอกว่า

ตำรวจจะมีการเร่งตามตัว
แล้วที่จับกลุ่มตัวมาได้แล้ว

ใครผิดก็ว่ากันก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ